เมื่อวานนี้ไปดูในโลกโซเชียลมีคลิปคลิปหนึ่งดังมากเลย
เกิดเป็นตำรวจเนี่ยต้องทำได้ทุกอย่าง
จับผู้ร้ายก็ต้องได้วิ่งก็ต้องเร็วใช่ไหม
สวดมนต์ก็ต้องเก่งปราบผีไล่ผีก็ต้องได้
ไม่เชื่อใช่ไหมไปดูคลิปนี้กันค่ะโด่งดังมากในโลกโซเชียล ผมสิเว้าพระไตรปิฎกให้ฟังเออผมสิเว้าพระไตรปิฎกให้ฟัง อิทัตถิกเวอริยสาวโกปฏิจัสสมุปาทังเยวาสาตุกังโยนิโสมนัสสิกโรติภิกขุทั้งหลายอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยกคายเป็นอย่างดีซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียว
นี้ไว้มัสมิงสติทางโลกิเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีมัสสุปาทายทางอุปาจติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสมิงอสติทางนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จะไม่มีมัสสานิโรธายทางนิโรธติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป
นี่ค่ะคุณเป็นคลิปที่ถูกแชร์กันในโลกโซเชียลตอนนี้นะคะ
เป็นภาพของนายตำรวจท่านหนึ่ง
เขากำลังพูดคุยกับหญิงสาว

ที่เกิดอาการแบบประหลาดเหมือนกับคนพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไห

ถ้าภาษาชาวบ้านก็คือโดนผีเข้า
ชาวบ้านเขาเรียกว่าลักษณะผู้หญิงคนนี้เหมือนผีเข้าเลยนะคะ
เป็นคนในพื้นที่บ้านแสงสว่างตำบลพิมารอำเภอนาแก่

หลังจากในตำรวจท่านนี้เขามาพูดคุยระงับเหตุ
ไม่ต้องใช้ความรุนแรงนะก็คือใช้การเจรจาเกลี้ยกล่อมพูดคุยกัน
แล้วก็สวดมนต์ให้ผู้หญิงคนนี้ฟัง
หลังจากสวดมนต์ไปนะ เขาสงบลงอะคุณ
ดูสิเดี๋ยวนิ่งแบบนี้เลยคุณดูนะ
ตอนแรกเนี่ยนะยังไม่ได้นิ่งไม่ได้สงบขนาดนี้นะคะ
แต่พอสวดมนต์ไปเรื่อยอาการสงบลงสงบลง

เขาว่ากันว่าอาการคล้ายกับคนผีเข้าอะ
ชาวเน็ตเขาก็เลยแห่ชื่นชมในตำรวจท่านนี้
ว่าแบบโอ้โหสุดยอดเลยทำได้ทุกอย่างจริง

ที่ไปดูด้วยตัวเองค่ะตอนแรกที่พบเข้าเนี่ยก็ไปพูดคุยแบบปกตินี่แหละ
พูดยังไงก็คุยกันไม่รู้เรื่องสักที
ชาวบ้านเขาเลยบอกว่าเอ๊ะหรือว่าผีจะเข้าผู้หญิงคนนี้
งั้นผู้กองเขาเลยบอกว่าเดี๋ยวลองดู

ทำตามความเชื่อกันไปเลยละกันใช้ความเชื่อเข้าสู้
พูดคุยปกติไม่รู้เรื่องแล้วลองใช้วิธีนี้ดู
ใช้หลักธรรมะที่ร่ำเรียนกันมานี่แหละ
พูดคุยให้เกิดสติขึ้นหลังจากนั้นก็สวดมนต์ครับ
ปรากฏว่าอยู่อยู่เนี่ยนะคะ
อาการของหญิงสาวคนนั้นเขาก็เริ่มสงบลง

ว่าตอนนั้นมันเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้น
ผมก็ไปที่เกิดเหตุว่าคน

เรื่องผีสางเนี่ยก็เชื่ออยู่นะครับเชื่ออยู่

เป็นรายบุคคลครับผมไม่รู้จะทำไง
แล้วก็ สวดนะครับไม่ใช่สวด

สงบลงได้เลยค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ
ผู้กองภูเขาบอกว่าการเผยแพร่คลิปภาพการทำงานนี้
ไม่ได้มีเจตนาลบหลู่ความเชื่อหรือว่าไม่ได้จะอวดอะไรเลยนะ
ได้จะอวดใครแค่อยากสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน
เรื่องของการทำงานของตำรวจคือตำรวจเนี่ยเขาต้องเจอทุกรูปแบบจริง
ทุกสถานการณ์จริงถ้าเรานำเอาสติและความสามารถที่มีอยู่มาใช้
ก็จะทำให้ทุกอย่างมันจบลงได้ด้วยดีปราศจากการสูญเสีย
ปราศจากเหตุการณ์ที่มันรุนแรงนั่นเอง
และก็ต้องย้ำคุณผู้ชมด้วยว่าคลิปนี้เรื่องราวทั้งหมดที่เราเล่าให้ฟังวันนี้
แต่ว่าเห็นเขาแชร์กันเยอะไงว่า
ตอนแรกเนี่ยคุยไม่รู้เรื่องทำไมก็คุยไม่รู้เรื่อง
สาธยายทำให้ฟังซะเลยสักหน่อยนี่สวน
นิ่งไปเลยนิ่งไปเลยค่ะสงบลงเลยแต่
ถ้าเรามีสติเนี่ยทุกอย่างมันก็จะราบรื่นแล้วก็จะแก้ปัญหาได้
มันเป็นเรื่องของความสามารถของคุณตำรวจ

ที่ชื่นชมนี่ไม่ใช่อะไรเป็นเรื่องของการแก้ไขสถานการณ์
ถูกต้องบอกแล้วเป็นตำรวจต้องทำได้ทุกอย่าง